แล้วก็คุณผู้ชมไปรับลมหนาวกันดีไหม
ไปหาที่เช็คอินกันดีไหมเตรียมเสื้อหนาวไว้หรือยังคะเสื้อกันหนาว
เดี๋ยววัน ศุกร์นี้ เดี๋ยววันศุกร์นี้ดิฉันจะไปเชียงใหม่ ก็เตรียมมาคลุมได้

ไปเอาลมหนาวหอบใส่ถุงมาฝากนะ
ให้คุณผู้ชมกับผมได้สูตรแบบสดชื่นเลยใช่ไหม
แต่นี่สดชื่นแน่เพราะสวยด้วย
สวยมากแต่ถ้าเกิดว่าใครอดรนทนไม่ไหวนะคะ

พาไปหาจุดเช็คอินถ่ายรูปสวยฟินแบบนี้ค่ะ

อะไรนะนี่ค่ะบรรยากาศสวนดอกไม้ของชาวบ้าน
ตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะ

เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวหอบลูกหอบหลาน

บางคนก็มากันเป็นคู่คู่รักอะไรแบบนี้นะคะ
บางคนก็มากับเพื่อนเขาควงคู่กันมา

เช็คอินสวนดอกไม้ที่กำลังบานสะพรั่งและสวยสะพรึงแบบนี้ค่ะ
แล้วจุดถ่ายรูปเขาจัดไว้ให้เยอะนะ
ดอกสีม่วงดอกอะไรนะคะดอกมะกะเร็ดใช่ไหม
ส่วนสีบานเย็นแล้วก็ดอกสีคัตเตอร์ก็จะเป็นสีขาว
เจ้าของสวนนำอุปกรณ์ประกอบการถ่ายภาพ

กระจกอ่างเก็บน้ำชิงช้าตู้โทรศัพท์
บันไดสำหรับถ่ายมุมสูงเตรียมไว้ให้นักท่องเที่ยว
จุใจกันเลยทีเดียวค่ะ พร็อพเต็มมาก

เห็นคุณผู้หญิงบางคนเอาหมวกบานใหญ่มากมาถ่าย
ชนิดที่ว่าสามารถกันแดดกันฝนได้สักสิบคน
นะคะ คือ ใช่ฮะ เขามีจำหน่ายด้วยนี่
นี่ใช่ไหมลมหนาวเริ่มมาเยอะแล้วนี่แบบนี้ค่ะ

หรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะอุดหนุนชาวบ้านในพื้นที่
เขาก็ยินดีค่ะนะคะก็จะได้เป็นการที่จะใช้จ่ายในพื้นที่ด้วย

ขณะเดียวกันมีสวนบางแห่งเช่น
สวนป้านกเอี่ยงยังจะเตรียมอุปกรณ์เสริมนั่นแหละเมื่อ

นักท่องเที่ยวสำหรับป้องกันแดด
ป้องกันเท้าเปียกชื้นโครนแต่ปรากฏว่านักท่องเที่ยวเนี่ยค่ะ
เข้าไปเป็นพล็อปถ่ายรูปคือวัตถุประสงค์เดิมเนี่ยของสวนป้านกเอี่ยงเนี่ย
รองเท้าบูธเนี่ยกลัวว่านักท่องเที่ยวไปแล้วไปเดินเลอะโครน
แต่เปล่าค่ะทุกคนเอาไปเป็นพร็อพถ่ายภาพนะคะน่ารัก
ผู้หญิงใส่บูธหน้าหนาวอย่างนี้นะก็จะสวยอีกแบบ
เหมือนไปอยู่ในยุโรปไหมนะฮะ
จากสวนดอกไม้แล้วนะคะก็มีนักท่องเที่ยวกว่า ห้าพัน คนค่ะ
ไปเที่ยวช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ
ทะเลหมอกโอ้โหทะเลหมอกยามเช้าที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์อำเภอจอมทอง
มียอดดอยค่ะถูกปกคลุมไปด้วยเมฆหมอกท่ามกลางอากาศเย็นฉ่ำสบาย
ต่ำสุดวัดได้ที่บริเวณจุดชมวิวกิ่วแม่ปาน สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะคะ
โอ้ตายแล้ว อยากไปมากเลยวันศุกร์นี้ค่ะเดี๋ยวกะจะไป
ควรขึ้นนะ สวยมากนะฮะแต่ก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศด้วยนะฮะว่ามีฝนหรือเปล่าใช่ค่ะ